เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นเรื่องที่เราต้องกลับมาพูดถึงกันอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยคือมาจากต่างประเทศ
ก็ต้องแยกเป็นสองส่วนเดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องปฏิบัติตามมาตรการมีการกักตัวกับที่ลักลอบเข้ามา
ลักลอบเข้ามาตรงนี้จะเป็นปัญหาสองพื้นที่ที่ต้องพูดถึงกันเยอะหน่อยตอนนี้ก็คือเชียงรายกับเชียงใหม่
คนในพื้นที่บอกว่ากลายเป็นว่าตอนนี้คนก็กังวลใจไม่กล้าจะเดินทางไปท่องเที่ยว
คนในพื้นที่เขาก็เลยออกมาสร้างความเชื่อมั่นกันหน่อยนะคะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายจุดหลักที่ทำการทำความสะอาดกัน
ก็คือที่ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สอง
รวมทั้งสถานที่ราชการในเขตอำเภอแม่สายทุกสถานที่เลยนะคะ
ขอความร่วมมือประชาชนด้วยค่ะร่วมกันทำความสะอาดภายในบ้านเรือนของตัวเอง
นายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอแม่สายบอกว่าสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอแม่สายตอนนี้
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะเพราะเชื่อมั่นว่ามาตรการทุกภาคส่วนสามารถควบคุมได้
รวมทั้งที่ผ่านมาได้มีการประสานกับทางการของประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อควบคุมคนไทยไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาอย่างก่อนหน้านี้นะคะ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งอยู่ต่างจังหวัดหรือสถานที่อื่นที่อยากมาเที่ยวเชียงราย
ซึ่งเชียงรายช่วงนี้อากาศกำลังดีครับบรรยากาศกำลังดีแล้วก็อากาศกำลังหนาวนะครับ
ซึ่ง ท่านสามารถใส่แมสอันเดียวนะครับเที่ยวได้ทั้งประเทศเลย
เพื่อความสร้างความเชื่อมั่นนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างท่านคิดนะครับ
พี่น้องที่ข้ามมาเราก็สามารถที่จะควบคุมดูแลแล้วก็ เข้าสู่ระบบกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
กักตัวสิบสี่วันนะเชื้อโรคไม่ได้แพร่กระจายอย่างอย่างที่เราพวกเราเป็นเป็นเป็นห่วงนะครับ
ข่าวลือที่มีข้อมูลออกมาค่ะว่าพื้นที่จังหวัดเชียงราย
มีผู้ป่วยแอบแฝงอยู่เกือบสี่ร้อยรายไม่จริงนะคะครับ

เพราะว่าจากการตรวจสอบอย่างละเอียดจากกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดที่สัมผัสกับผู้ป่วย
ไม่พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ถ้าดูจากไทม์ไลน์ที่ลักลอบเข้ามาปัจจุบันเนี่ย
ตั้งแต่เราทราบรายแรกของการติดเชื้อนะครั้งนี้
ที่เชียงใหม่หลังจากนั้นก็มีล็อกดาวน์
ที่เรากลัวประเด็นปัญหาก็คือที่ลักลอบเข้ามา
หลังจากนั้นไม่ปรากฏว่ามีลักลอบเข้ามาหลังจากนั้นอีก
ซึ่งเข้ามาตามระบบหลังจากนั้นก็ตรวจเชื้อแล้วก็ล็อกตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ มั่นใจได้ว่าจะไม่มีการระบาดในใน ในวงกว้างนะครับ
ก็ทั่วเมืองเลยนะฮะตั้งแต่จุดอนุโสรีสามกษัตริย์แล้วก็ตามสถานที่สำคัญนะครับ
วันนี้มีนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์ด้วยนะครับ
ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะฮะ
แล้วก็ไปเยี่ยมผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตามตลาดที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าตอนนี้คนก็เหมือนกับไม่มั่นใจนะครับ
รัฐมนตรีสาธิตบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะ
จังหวัดเชียงใหม่ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เชียงใหม่มา หก เดือนกว่าแล้วนะครับ ค่ะ
มีก็มีห้ารายที่เข้ามาจากท่าขี้เหล็กเมียนมาเท่านั้นซึ่งเป็นการลักลอบเข้ามานะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตอนนี้สามารถควบคุมตัวได้แล้วแล้วก็ดูแลเรื่องของการรักษาแล้วก็มีความปลอดภัยแล้ว
เพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนมั่นใจสถานการณ์ในเชียงใหม่นะครับว่าตอนนี้ปลอดภัยนะ
แล้วหากท่านเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องกักตัวนะฮะท่านก็มาเที่ยวแต่ท่านก็สวมหน้ากากอนามัยนะ
พวกนี้ก็เป็นการป้องกันได้แล้วรัฐมนตรีช่วยสาธิตบอกนะครับ
ส่วนที่สะแก้วนะครับ ที่บ้านป่าไร่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศนะครับ
พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะฮะวันนี้นำคณะลงพื้นที่ไปกำชับไปตรวจสอบเรื่องของแนวกั้น
คุมเข้มช่องทางตามธรรมชาตินะฮะช่องทางทางธรรมชาติแนวชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อสกัดกั้นแรงงานกัมพูชาแรงงานต่างด้าวจะลักลอบเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย
ไม่ให้เอาเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยเข้ามาแพร่ระบาดคือจะเข้ามาก็ได้
แต่คุณต้องผ่านแดนอย่างถูกต้องนะฮะมีการกักตัวมีการตรวจสอบอย่างถูกต้อง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องคุมเข้มกันหน่อยมีรั้วรวดหนามหีบเพลงเอามาวางเอาไว้นะครับ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบนะฮะ
บุคคลการเดินทางเข้าออกต่างนะครับที่จะมาจากทางกัมพูชานะฮะ
แล้วก็ไปเน้นย้ำกันเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ว่าต้องมีการใช้กันอย่างเข้มงวดนะครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็ไปตรวจสอบพื้นที่ว่า
วันหยุดยาวแบบนี้เงียบเหงาไหม คนเริ่มมั่นใจเดินทางไปท่องเที่ยวกันบ้างแล้วหรือยัง ครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีนะคะนักข่าวของเราไปสำรวจตลาดค่ะ
นี่ค่ะตลาดที่ด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่
หนึ่งถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
อย่างภาพที่เห็นค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ยังเงียบอยู่นะคะ
วันนี้เป็นวันหยุดแต่เงียบค่ะบนถนนนี่แทบไม่มีรถผ่านเลย
ในตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็ตั้งร้านขายของกันแบบเงียบเหงาอะค่ะเนี่ย
นี่หยุดยาวสี่วัน ใช่ เงียบเลยค่ะ ร้านขายบ๊วยขายผลไม้อบแห้ง ครับ
ซึ่งเป็นของฝากขึ้นชื่อของตลาดแม่สายคือใครไปก็ต้องซื้อ
วันนี้นะคะทีมข่าวของเราเดินคุยมา พ่อค้าแม่ค้าบอกว่า ครับ
ขายไม่ได้เลยไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวอะ ไม่ได้ เลย อื ขายไม่ได้เลย เหรอ
วันหกวันนี้นะมั้ง
ทุกกว่านั้นก็ได้ขายอยู่

พันหนึ่งก็ได้อยู่

วันนี้ขายไม่ได้สักห่อ
วันก็ได้ร้อยหนึ่งสองร้อยเนี่ย

วันนี้คือไม่ได้สักห่อเลยฮะที่ไปคุยด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ดูนะคะพยายามที่จะติดตามดูเรื่องของการเฝ้าระวัง
ลักลอบเข้าเมืองตามช่องทางธรรมชาติด้วยนะคะ
ในพื้นที่อำเภอแม่สายเขตติดต่อกับจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
ก็เนี่ยค่ะอยู่กับทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สาม
ที่ปฏิบัติการภารกิจเฝ้าระวังอยู่ในตอนนี้นะคะ
จุดแรกที่ทีมข่าวของเราไปก็คือบนดอยผาหมี
เป็นจุดที่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายแรกที่ลักลอบข้ามเข้ามาค่ะ
ตั้งแต่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาจุดตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นจุดเชื่อมต่อกับบ้านผาชี้หรือฝาชีจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
กับพื้นที่บ้านผาหมีของอำเภอแม่สายห่างกันไม่ถึงสองกิโลนะคะ
ปกติคนไทยคนเมียนมาใช้ช่องทางตรงนี้ลักลอบเดินทางเข้าออกกันเป็นประจำ
รวมถึงข้ามไปทำการเกษตรหรือไปเยี่ยมญาติ
จุดนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการวางลวดหนามกั้นเอาไว้ตลอดเวลาเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะที่เป็นจุดสำคัญก็คือบริเวณช่องท่ากะหล่ำ
จุดนี้มีแม่น้ำแม่สายกั้นค่ะแต่แม่น้ำไม่ได้ค่อยกว้างเท่าไห
แล้วน้ำก็ไม่ได้ลึกมาก คือถ้าจะลักลอบคือเดินฝ่าน้ำไปก็ ข้ามไปมาก็ได้แล้ว มันเป็นไปได้
กลายว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหต้องมาคอยเฝ้าพวกนี้นะแม่ท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้ได้ใช้ลวดหนามวางเป็นแนวกั้นเอาไว้นะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังมีคนไทยในจุดนี้ข้ามไปจนได้นะฮะ
ข้ามไปยังฝั่งเมียนมาได้นะครับเพื่อลักลอบไปทำงานหรือว่าข้ามไปเล่นการพนัน
แล้วพอเข้าสู่ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างคุมเข้มเลยนะครับ
ตอนนี้แทบจะไม่มีใครลักลอบแอบผ่านเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ
รวมทั้งไม่มีคนไทยจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยแอบข้ามเข้ามาในช่วงของการระบาดด้วย
แต่ว่าจุดอื่นเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดูกันต่อเพราะว่าโอ้โหมันยาวเหลือเกินชายแดนนะครับ
พันเอกภูเบศมาแก้วเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามบอกกับเราว่า
หลังจากมีการลักลอบเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้
ได้ร่วมมือกับตำรวจและฝ่ายปกครองจัดกำลังเฝ้าระวังตลอดแนวเขตชายแดน
แล้วก็ตระเวนทั้งทางบกและทางน้ำนะครับมีอยู่ทั้งหมดหกจุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เจ้าหน้าที่จัดกำลังไปเฝ้าระวังนะครับก็มีช่องทางบนดอยผาหมีสองจุด
มีสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งแล้วก็แห่งที่สองด้วยนะครับตามภาพในหน้าจอเลยนะฮะ
แล้วก็มีช่องทางบ้านวังลาวซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำสายเช่นกันตรงนี้นะฮะ
วันพรุ่งนี้ จะมีคนไทยชุดแรกที่ลงทะเบียนเอาไว้ ที่จะเดินทางกลับเข้ามาที่ไทยนะครับ
ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าต้องไปกักตัวในสถานที่กักตัวที่รัฐจัดเตรียมไว้ให้ทันที
ณปัจจุบันนี้มียอด เจ็ดสิบสอง คนนะครับซึ่งจะพาเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ
คือความจริงในช่วงเวลานี้เนี่ยยังไงก็ต้องไม่ประมาทกาศจะตก
ระวังกันหมดนะ แต่ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพนะฮะเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาประมาณตีสาม ใช่ค่ะ
ในกรุงเทพนี่แหละนะครับ ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด นะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ข่าวมาว่ามี จุดที่เขาเป็นผับนะ
มั่วสุมเสพยาปาร์ตี้กัน ดูนะฮะตอนบุกเข้าไปนะครับตีสาม

ฮะชุดปฏิบัติการพิเศษกับฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจนะครับ เปิดประตูเข้าไป
ปั๊บเสียงเพลงยังกระหึ่มยังเต้นกันอยู่เลยอะค่ะ
คือสถานบันเทิงสถานบริการที่เขาให้เปิดได้
ค่ะ นะหรือว่าเรื่องของการระวังโควิดสิบเก้า
อันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ที่มาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ
ได้รับรายงานว่ามีการมั่วสุมเสพยาเสพติดด้วย

ถูกต้องฮะตีสามยังไม่ปิดอะคุณเขียนมาสอน

นักท่องเที่ยวเนี่ยร้อยกว่าคนนะฮะคนไทยคนต่างชาติ
คือไอ้เว้นระยะห่างนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ได้เว้นระยะห่างเลย
แต่ปรากฏว่าหน้ากากอนามัยก็ไม่ได้สวมด้วยนะ
พอกลหนเนี่ยแต่ละคนพยายามจะวิ่งหนีเนี่ย
ทิ้งยาเสพติดเกลื่อนพื้นเลยฮะ
ทั้งในจุดที่เขาเต้นเขากินอะไรกันอยู่
ดื่มกินกันอยู่ในห้องน้ำชายนี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขียนเอาไว้
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะ
แต่ถ้าเป็นแป้งเอามาทาหน้าจะทิ้งทำไม

คือบางคนพยายามวิ่งหนีออกประตูหน้าประตูหลังประตูข้างแต่
สอบแล้วเนี่ยนะฮะพบว่ามีผู้ที่มาเที่ยวเนี่ยปัสสาวะสีม่วง อยู่สามคนนะครับสน.ลุมพินีก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยชุลมุนวุ่นวายนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มผู้จัดการร้านแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการ
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดนะแล้วก็ตามพรกรฉุกเฉินด้วยเป็นการฝ่าฝืน
ค่ะนะฮะเรื่องของการชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุม
อันเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการขายสินค้ามรกูที่เขาห้ามด้วย
อืม แม่จะสนุกอะไรกันนักหนา นะเอาแค่พอสมควรก็พอนี่ยันตีสามไม่เลิกเสพยาเสพติดอีกนะครับ นะคะ จริง ค่ะ